เพราะว่าช่วงนี้พอจะเดินทางใกล้สงกราน
เรื่องของรถกระบะต้องมีต้อง มาใช่ไหมครับ
บางทีนั่งท้ายกระบะกลัวกลัว

ระวังขับไปแล้วมันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ
อืมดูใจเหมือนกัน
ฉันมองแว๊บนึกว่าเหลืองคนอ๋อไม่ใช่
เป็นถุงกระสอบอะไรสักอย่างหนึ่งเป็นสัมภาระนะคะ
ขับตามอยู่ดีก็ไม่คิดหรอกว่าจังหวะที่ออกตัวพ้นไฟแดงไปแล้วเนี่ย
มันเหมือนกับถนนอะถนนมันเป็นมันไม่เสมอค่ะ
แล้วพอมันกระแทกฝาท้ายกระบะมันเปิดอะ
คนนั่งอยู่พิงอยู่ร่วงลงมาแบบนี้เลยค่ะ

ก็นั่นน่ะสิอันนี้อยู่ตรงสี่แยกบ้านพรที่ภูเก็ตนะคะ
แล้วเจ้าของกล้องหน้ารถบอกกับทีมข่าว
ว่าเหตุการณ์นี้ผมก็กำลังขับตามรถกระบะคันข้างหน้าแหละ

แล้วพอผู้ชายเสื้อฟ้าคนนี้ค่ะเขานั่งพิงอยู่ใช่ไหม
แต่จังหวะที่รถขับออกมาจนถึงสี่แยกบ้านพร
ถนนมันเป็นรอยต่อพอดีแล้วมันมีหลุมด้วยค่ะ
กระบะตกหลุมฝาท้ายเปิดเลยโอ้โห
แล้วดีนะเนี่ยรถคันที่ติดกล้องเขาไม่ได้มาเร็ว
พอเห็นเหตุการณ์แบบนี้ก็บีบแตรปีน
เพราะอะไรให้ผู้ชายเสื้อฟ้าคือเหมือนกับเขาก็ได้สติแหละ
หลังจากนั้นบอกให้รู้ด้วยว่ารถกระบะ
คุณมีคนหล่นลงมาจากรถคุณนะ
แล้วผู้ชายคนนั้นเขาไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรมากค่ะแหม
ก็เตือนกันไว้นะสำหรับคนที่นั่งท้ายกระบะ
กลัวว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะคะ ครับ